ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปมันกันดีกว่า

ไปมันในบรรยากาศของการแข่งขัน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันหนึ่งเดียวในโลก
การแข่งขันควายเหล็กชิงแชมป์ประเทศไทย
จริงผมว่าอยากจะยกระดับเป็นชิงแชมป์โลกไปเลย
ต่างประเทศเขาไม่มีหรอกมีแต่ของบ้านเรานี่แหละไปดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ
ดอมถ้านายมีโอกาสนายต้องมาแข่งที่นี่นะ
นายจะคุยหรือนายจะซิ่งว่ามาเลย

เป็นการแข่งขันชิงแชมป์ควายเหล็กประเทศไทยสุดมันนะครับ
จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพยาวฮะ การ ค่ะ
ขันที่นี่ก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า ยี่สิบสาม ทีมนะครับ
แต่ละทีมก็มาพร้อมกับควายเหล็กคู่ใจ

โอ้โห แหวกกระจุยกระจายเละเทะครับบอกเลยงานนี้
แล้วก็แข่งกันนะครับแต่ละคนไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับ
เรียกว่าเร็วแรงทะลุโครน

โครนสาดเลยค่ะคุณ มากันเยอะมากนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ความสามัคคีสมัครสมานของคนในชุมชน
นะครับแล้วก็เป็นการอนุรักษ์วิถีเกษตรกรอีกด้วย
ปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีควายบัฟเฟอโลกระบือเขาไม่ใช้แล้ว

เป็นการทุ่นแรงคนด้วยทำงานแบบไม่ต้องเหนื่อยแค่เติมน้ำมันให้พอแล้วกัน
แต่ทีนี้เขาก็เอาเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยมาทำเป็นการแข่งขันสนุกสนานกันไปนะคะ
จริงหลายจังหวัดเขาก็จัดแข่งกันนะ

เขาก็ยังอนุรักษ์ควายไทยเอาไว้ด้วยการจัดแข่งขัน

เนาะก็สนุกสนานกันไปนะคะ

เรียกได้ว่าเป็นประเพณีการแข่งขันเลยดีกว่า

มาร่วมดูกันให้กำลังใจกันนะคะ
คักสนุกสนานก็ว่ากันไปนะคะ